เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไม่แน่ใจว่า
เกิดจากความประมาทของคนขับรถสิบล้อโม้ปูน
หรือว่าเป็นจังหวะที่ไม่ดีของน้องเขา

ไปวิ่งเล่นแล้วตัดหน้ารถโม้ปูนตรงนั้น ค่ะ

โอ้โหรถไหลแล้วทับร่างน้องครับเสียชีวิตเลย
เกิดขึ้นตรงแพลนปูนหรือว่าโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จครับ
ก่อนถึงแยกบางคูวัดอำเภอเมืองปฐุมธานีเย็นเมื่อวานนี้เอง

น้องที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่าเด็กชายชนะกัน
โอ้โหเป็นรอยเลือดเลยฮะ น้องโฟครับ ค่ะ
น้องโฟหรือว่าน้องชนะการอายุสองขวบ
เนี่ยคุณแม่กอดร่างน้องไว้

ขออนุญาตไม่บรรยายสภาพร่างน้องเขาแล้วกันนะฮะ
คนขับสิบล้อโม้ปูนชื่อพี่สุพศ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมล้างถังโม้ปูนอยู่

คาดว่าไอ้ปั๊มเบรกลมไม่ทำงาน
งานผมเนี่ยนะวิ่งเล่นอยู่ใกล้ครับ
แล้ววิ่งตัดหน้ารถโม้ปูนนะ

แม่น้องโฟก็คือคุณแม่รัตนาวดี
เล่าทั้งน้ำตาว่าก่อนเกิดเหตุ

แป๊บเดียวเท่านั้นคลาดสายตาแป๊บเดียว

เป็นจังหวะที่รถโม่มันไหลลงมา

เธอก็รีบวิ่งไปกระชากลูกโฟออกมานะ

แต่ว่าตอนนั้นคือเลือดท่วมตัวแล้ว

หายใจเฮือกสุดท้ายของน้องโฟ

พ่อของน้องโฟชื่อพ่ออักษร

ออกไปทำงานอยู่ที่ไซต์งานย่านเมืองทอง

เบื้องต้นตำรวจจะสอบปากคำพยานแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็มอบหมายให้ทีมกู้ภัยนำศพของน้องโฟ

เพื่อจะผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งครับ